คุณผู้ชมคะเรื่องนี้จะให้ดูค่ะ

ฝ้าเพดานมันเป็นน้ำแบบสีน้ำตาลน้ำตาล

คือกลิ่นมันเหม็นแหละพี่เบิร์ตเนี่ยเห็นภาพแบบนี้
คิดว่าเฮ้ยข้างบนน่ะทำอาหารเหรอน้ำปลาร้าเหรอ
ขวดปลาร้ามันแตกแล้วมันไหลซึมหยดหยดหยดหยด เออ อย่างนี้เลยเหรอ
กลิ่นมันคล้ายปลาร้าใช่ไหม ค่ะเพราะว่ามันเหม็นไง
แต่ทีนี้พอไปติดต่อกับนิตินะไปถามนิตินิติก็ยังคิดว่า
เป็นการทำอาหารเหมือนกันเธอหยิบมือถือมา
เป็นเจ้าของห้องเธออยู่ที่ชั้นสามอยู่ในโครงการเอื้ออาทรท่าอิด

น้ำมันเหม็นแล้วมันเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ซึ่งพอแจ้งกับทางนิติแล้ว

ก็หลังจากนั้นก็เลยต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิ

เจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบบอกว่าเนี่ย

น้ำเหลืองน้ำหนองที่มาจากศพอะค่ะ

หยดลงมา ไหลลงมา ครับ
ทีนี้ตอนที่จะไปเปิดห้องดูนะ

พอเข้าไปเจอศพคนเสียชีวิตมาหลายวันแล้วอะค่ะ

ผู้หญิงคนนี้คุณพรพิมลบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
เธอจะอยู่ห้องนี้วันจันทร์ถึงวันพฤหัสใช่ไหม
แล้ววันศุกร์ก็จะกลับต่างจังหวัดทีนี้เมื่อวันจันทร์ที่กลับมาเนี่ยค่ะ
ได้กลิ่นแบบนี้เธอบอกด้วยว่าเมื่อวันพฤหัสที่แล้วอะ
เธอรู้สึกว่าห้องข้างบนเหมือนกับเดินกุกกักกุกกักอยู่ข้างบนตลอดเลยนะ
เหมือนกับทำของหล่นซึ่งก็เหมือนเป็นเรื่องปกติ
หลังจากนั้นก็เงียบไปแล้วพอเธอกลับต่างจังหวัด
กลับมาอีกทีนึงน่ะมาเจอเป็นหยดน้ำแบบนี้แล้วอะค่ะ
ซึ่งใครเห็นแบบนี้ก็ต้องสยองก็ต้องพังงะคุณผู้ชม
แจ้งตำรวจไปตรวจสอบพอตำรวจไปตรวจสอบความคืบหน้าคดีนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยคือนายนัฐกรอักษรจรุงอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวเชียงใหม่
ครับน่าจะเสียชีวิตมาสี่วันแล้วอะค่ะ โอ้โห
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยนะคะไม่ได้เจอบาดแผลการถูกทำร้าย
ไม่ได้มีร่องรอยอะไรแต่พอไปตรวจสอบในห้องเนี่ย
ไปเจอพวกถุงยาไอซ์ ถุงยาไอซ์
อุปกรณ์เสพยาเสพติดนะคะชนิดผงอันนี้อยู่
แล้วอย่างหนึ่งคือที่มือซ้ายของผู้ตายเนี่ยก็มีถุงแบบอยู่ในมือด้วย
ที่เตียงเจอกระเป๋าเป้เปิดดูปั๊บเจอเข็มฉีดยาเข็มหนึ่ง
แล้วก็เจอยาอียาไอซ์อีกสี่ซอง ตำรวจเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ ครับ
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ถึงจะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้นะคะ
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ตายอาจจะเครียดหนักหาทางออกไม่ได้
เสพยาเสพติดช็อกเสียชีวิตแต่เบื้องต้นเนี่ยต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะ
แล้วตัวคุณพรพิมลเขาบอกว่าตอนที่หลังจากเจอศพแล้ว
ตัวเธอไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะคุณเพราะว่าเป็นคนเช็ดพวกน้ำพวกนี้เอง
ถามว่าอ้าวแล้วคุณไม่สยองคุณไม่กลัวเหรอ คุณพรพิมลบอกว่า นั่นสิ
คิดว่านะผู้ตายคงต้องการที่จะบอกหรือต้องการที่จะสื่อกับเธอ
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ ใช่ว่าเขาเสียชีวิตแล้วอะ
มันถึงกลายเป็นคุณเห็นไหมมันหยดมาตามแบบร่องตรงฝ้าเพดานแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าก็อยู่ในห้องคนเดียวด้วยเนาะ